ทุกคนเรียกแม่ว่ามิตรควีน
นี่คืออาณาจักรของมิสควีนนะคะ
มิตรกรีนมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนที่แปรรูปหลายอย่างนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราสร้างมูลค่าให้กับสินค้าที่ปกติราคาถูกให้ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยการทำแปรรูป ตอนนี้เรามีแต่สินค้าทำส่งออก
ในประเทศเรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายเพราะเราไม่ได้ทำเรื่องการตลาดในเมืองไทย
เมืองไทยเป็นประเทศที่ผลิตภัณฑ์ทุเรียนเยอะ
เราสามารถแปรผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนเยอะมาก
เราสต็อกสินค้าเกี่ยวกับทุเรียนแช่แข็งมากที่สุดค่ะ
เรามีห้องเย็นที่สามารถทำได้ลบหกสิบองศาค่ะ เพราะปกติไม่มีใครทำลบหกสิบค่ะ

เขาขายให้เราเราขายให้เขาตลาดเราตายตัวไหนปุ๊บเราก็ขอร้องให้คนจีนช่วยขายให้เรา
ส่วนเวลาตลาดจีนมีอะไรสินค้าที่ขายไม่ออกหรือขายไม่ได้ล้นตลาดก็จะต้องส่งมาเมืองไทยเพื่อให้เราทำตลาดให้
อันนี้คือการทำคู่ค้าที่ถาวร เพราะต่างคนต่างช่วยกัน ไม่ใช่ทำเพื่อธุรกิจต่างคนต่างต้องได้กำไร
ตอนนั้นเราเกิดวิกฤตหนักมากนะคะ การทำธุรกิจทุกคนไม่มีใครบอกว่ายิ่งธุรกิจใหญ่
เรื่องจะเจอวิกฤต ไม่ใช่ไม่เจอค่ะเจอหนักด้วยค่ะหนักกว่าหลายคนที่แบบโอดโอยพี่ก็หนักมาก

ค่ะ
ทองคัน
ทุกคนตอนนี้คิดว่าธุรกิจเกี่ยวกับทองค
เกี่ยวกับเพชร เป็นธุรกิจที่ทำให้คนรวย

ธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรบ้านเราก็สามารถรวยและรวยอย่างถาวรได้
โอ้โห ยอด
ผมเชื่อแล้วพี่น้องครับว่าปีนี้ยอดขายพี่น้อง
พี่น้องก็เริ่มต้นมาจากแม่ค้า
ขายผลไม้ทั่วๆไปนี่แหละ ครับ ใช่ค่ะ ทางครอบครัวพี่ทำ ผลไม้
ตามฤดูกาลทั่วไปโดยปกติก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ทำแตงโมมาก่อนเลย
ทำลำไยทำทุเรียนทำมังคุดไล่ไปตามฤดูกาล
เราก็ซื้อขายเกี่ยวกับผลไม้มาตลอด ค่ะ
แล้วมาวันหนึ่งพี่ก็ ออกมาจากครอบครัวบอกว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องพาครอบครัว
ไปถึงธงที่เราปักไปข้างหน้าว่าฉันต้องรวย
พี่น้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ได้
จำความได้ก็คือตั้งแต่เด็กคือเราเรียนประถมเองเราก็ต้องไปร้านทุกวัน
มัธยมเลิกเรียนมาเราก็ต้องไปร้านไปลงของส่งของที่ร้าน
ทุกวันมันก็เลยซึมซับโดยที่เราไม่รู้ตัว

กาญจนบุรีเป็น สาวเมืองกา กาญจนบุรี

ใช่ค่ะแต่เรามีร้านอยู่ที่ตลาดศรีเมือง
แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชตลาดโหอิฐที่เป็นร้านส่งผลไม้ค่ะ
ก็แปลว่าที่บ้านในตอนเด็กเนี่ยถือว่าโอเคไม่ได้ลำบาก ทีแรกไม่ได้ร่ำรวย
แต่เราเริ่มค้าขายกันมาตั้งแต่ อืม

แล้วเป็นมายังไงคะถึงได้มาเป็นแบบราชินีผลไม้ของเมืองไทยแบบนี้ค่ะ?

เราก็มาทำมะม่วงอ่อน ซึ่งส่งไปทางภาคใต้

เวลาไปปุ๊บตลาดตายปุ๊บก็ขายไม่ได้เพราะต้องกินออดมัน

เราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยแสนสอง

ถ้าเราพลาดงวดนี้ก็คือหมดตัว เลย

คือเราอยู่ที่ตลาดนครศรีธรรมราชนะคะตลาดหัวอิฐเนี่ย

น้ำมันเฮ้ยถ้ามันได้โลละบาท
มันเป็นไป ได้ยังไง มันไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
สื่อสารก็ไม่มี แบบนี้ใช่ไหมคะครับ
พี่ก็เลยบอกว่าเหลือแสนสองฉันต้องไปต่อ
ก็เรียกเด็กลูกน้องขึ้นรถไปเลยค่ะห้าโมง
เพชรบูรณ์ประมาณสักตี๓ไม่ได้นอนเลยนะคะ
เช้ามาเข้าตลาด ไปถึงตลาดอ้าว
เขาบอกว่าขายข้อทองเป็นเล็กอย่างนี้
ที่ใต้ขายโลละส่งนะคะ สามสิบห้าบาท สี่สิบบาท ครับ
ฝักขายหกสิบแปดสิบ ครับ
ที่นู่นโลละแปดบาท ใช่ค่ะฮะ โอ้โ ฮแปดบาทเอง
ต่างกันหลายเท่ามากเลยพี่น้อง ค่ะ ใช่ค่ะ

โกหก ใช่ค่ะไม่ใช่แล้วค่ะ พูดไม่จริงแหละ ครับ เขาไม่อยากให้เราทำละ

ซื้อข้อก่อนก็แล้วกัน เพราะมันได้ปริมาณ เยอะกว่า ค่ะ ค่ะ

เพราะว่าสิบล้อคันหนึ่งต้องไปสิบห้าตัน
เรายังไม่มีเงินพอที่จะซื้อถึง สิบห้า ตันได้ครับ
เราก็ทยอยซื้อไปทีละสามตัน

จนถึงเราได้กำไรแล้วซื้อสิบล้อทั้งคันเป็นของเราเอง
คือได้กำไรเยอะ จนซื้อ สิบล้อเป็นของตัวเองได้ ใช่ค่ะ
ใช่ เป็นการคันรถสิบล้อก็ คือพลิกตอนนั้นพลิกชีวิตจากมะขามหวาน
แหละ ใช่ค่ะมะขามหวาน ฤดูกาลนั้นผ่านไปเราได ค่ะ
กำไรมาล้านกว่าบาท ฤดูกาลเดียวประมาณสัก
เดือนกว่า ได้มาล้านกว่า โอ้โห แล้วเรานึกในใจปีหน้า ครับ โอ้โห เอาใหม่ปีหน้าเอาอีกเอาอีก เอาอีกค่ะ ใช่ปีหน้าเราก็ลงมาทำ
แล้วมันมาเจอแม่บุญธรรมทุกวันนี้ที่เป็นคนดูแลพี่อยู่นะคะ
เขาเป็นเป็นโรงงานขิงแล้วก็โรงงานมะขาม
ซึ่งโรงงานมะขามเนี่ยเขาเคยเก็บอยู่แค่ปีละเจ็ดสิบตัน
ที่เข้าไปปีแรกเก็บห้าหกร้อยตัน

เขาก็เครียดถึงเขาจะมีเงินนะคะเขาเครียดว่าเขาเคยเก็บแค่เจ็ดสิบตัน
แล้วเราอยู่ดีเก็บห้าหกร้อยตันเอาไปขายที่ไหน
แต่ด้วยเราเป็นแม่ค้า เรามีลูกค้าอยู่ทั่วไปหมดแล้ว ค่ะ
แล้วเราบอกว่าอะไรก็ช่างถ้ามันหมดฤดูกาลแล้ว
เรามีสินค้ายังไงมันก็ขายได้
ลูกค้าจะวิ่งเข้ามาหาเราเองเพราะเรามีวัตถุดิบมีสินค้าให้เขาขาย
ปีแรกก็ห้าหกร้อยตันนี่คือไม่พอขายเลย
มันยิ่งทำให้เราเหมือนมีชื่อเสียงว่าเออเจ้านี้มีมะขามหวานเยอะ
ทุกคนก็เข้ามาค่ะแล้วก็มี ขิง เราก็ทำขิงด้วยอะขิง แล้วเมื่อกี้ ครับ มี
ขิงมันเป็นซีซั่นเหมือนกันค่ะ ขิงสดเนี่ยค่ะ
เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเรียกขิงเจส่ง ส่งประเทศญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ส่งยากมาก ค่ะ
ที่บริษัทพี่ก็มีขิงญี่ปุ่นขิงอ่าขิงยูก็คือขิง ยู เอส ก็ส่งอเมริกาด้วย
คือส่งขิงไปทั่วโลกเหมือนกันค่ะ
มะขามแช่เย็น กับขิง อืม กับขิง ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเริ่มมาเป็นทุเรียนแช่เย็นได้ยังไงครับ
ปี ห้าสี่ เป็นปีที่น้ำท่วมทุกคนจะจำได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ปีนั้นคือเรามีลูกค้าจีนอยู่เยอะที่เราส่งมะขามหวานไป
เขาก็บอกว่าให้พี่มาสร้างโรงงานที่ตลาดไทยดิ
เพราะว่าตลาดไทยมันเป็นศูนย์รวมของสินค้า ผลไม้ใช่ ไหม ผลไม้ค่ะ ครับ
เขาก็ส่งผลไม้มาให้เรา เราขายผลไม้แล้วมันมีกำไรเพิ่มขึ้น
เราก็เริ่มต้นด้วยการทำผลไม้นำเข้า
ปี ห้าเก้า ค่ะ ค่ะ ทางท่านผู้ว่าจังหวัดจันทร์ระยองมาหาพี่
เพราะว่าพี่มีตลาดจีนเยอะเขาก็บอกว่าช่วยยังไงทำยังไงให้เราระบายทุเรียนให้ทิ้ง
เพราะมาปีนั้นปีห้าเก้าคือทุเรียนล้นตลาด
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำทุเรียนแช่แข็งเนี่ย
เราสามารถรู้เลยว่าทุเรียนร้อยกิโลได้เนื้อเท่าไรอะไร
เท่าไรดีดออกมาราคาเท่าไรต้นทุนขนาดนี้

กระทั่งผู้ว่าจันทบุรีบอกว่าช่วยหน่อย ใช่ผู้ว่า
มันล้นตลาดเหลือเกิน ใช่ค่ะ

ทุเรียนแช่แข็งที่พี่น้องส่งออกจีน

อ่าถ้าอยากลองต้องไปที่โรงงานแค่นั้นค่ะ
เราไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายในเมืองไทยหรือห้างสรรพสินค้า
เพราะว่า คนไทยรู้จักทุเรียนดีคน ค่ะ

พี่น้องบอกว่าเราเนี่ยทำธุรกิจไม่ใช่ว่าแค่สร้างสินค้าให้ดี

แต่เราต้องสร้างตัวตนของเราด้วย
ใช่ค่ะอันดับแรกเวลาเรา ทำธุรกิจ ครับ ค่ะ

เขาดูตัวเราก่อนเห็นตัว เราก่อน อ๋อ

จะสร้างโรงงานสัก ห้าร้อยล้าน
แต่คนที่มายังไม่พร้อมเลย

เราจะกล้าเอาเงินเราไปมาจำเขาทิ้ง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แล้วก็จะสร้างโรงงานให้ฉันเสร็จไหมวะเนี่ย ค่ะ

ตัวตนเราก็ ต้องดู น่าเชื่อ ถือดู ดี ตัวตนต้อง มีเชื่อ ถือ

นี่ไง นักธุรกิจ จีนมาเจอ น้องงูตัว เนี้ย ใช่เป็นภาพลักษณ์ใช่ภาพลักษณ์ สินค้า ค่ะใช่ ค่ะ เนี่ย
เชื่อ เชื่อเลย เพราะว่า ขนลุกเลย ค่ะ

คู่ค้าที่จะมา เจอเราเห็นเรา ค่ะ อืม

ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ
ที่รับรองลูกค้าต้องบอกว่าอลังการมาก

ต้องสวยอย่างยั่งยืนและสวยตลอดเวลาค่ะ
แก่แล้วก็ยังต้องสวยค่ะ

แต่งแล้วดูกระจกแล้วถามกระจกว่า

ไม่ใช่แต่งตัวตามแฟชั่น
จะทำไงแล้วแต่งแล้วเราดูดี
เครื่องประดับที่ใช้อยู่ทุกวันก็ก็เป็นหลักสิบค่ะ
แต่ถ้าออกงานนี่ก็ควรตะเกือบหลักร้อย

ถ้าใครเห็นแม่จะรู้ทุกคนจะรู้ว่า

ตั้งแต่หาเงินได้แล้วรู้ว่า
เงินร้อยบาทถ้าเราใช้ไปแล้วสามสิบบาท

ป๊าบอกว่าทุกอย่างเรายังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาใช้ยังไม่ถึงเวลากิน

ถ้ามีปุ๊บเราก็สามารถหาสิ่งพวกนั้นเข้ามาได้

คนถามว่าหากำไรได้ปีตั้งเยอะแยะ

แต่พอมันถึงวันนี้อ้าวแล้วทำไมซื้อเยอะแยะ
วันนี้อาจจะพร้อมที่จะแบ่งได้
ที่จะเอาไปใช้ได้แค่นั้นเอง

ออฟฟิศเราทำไมถึงได้เป็นสีทอง
เพราะว่าแม่เกิดวันจันทร์ วันจันทร์

และสีทองเนี่ยเวลาลูกค้ามาจากเมืองนอก

ที่เขาบอกว่าออฟฟิศโกที่เมืองไทย

มันเป็นอะไรที่แสดงตัวตนของเราออกมา
ว่าเราเป็น เราเป็นราชินี

อะได้ทำให้แบบเวลาแขกเข้ามาแล้วจำภาพจำของเรา

แม่บอกว่าเป็นออฟฟิศบ้านอยู่อีกที่หนึ่งค่ะ

เพราะว่าแม่จะมี ห้องที่พักอยู่ที่ออฟฟิศทุกออฟฟิศ
เพราะเวลาเราทำงานดึกปุ๊บเราก็ไม่ได้กลับบ้าน

แล้วก็ถามว่าโต๊ะพวกนี้คือโต๊ะเวลาแขกมาหลายชุด
ปุ๊บก็จะนั่งทำงานไม่ได้เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ

เปล่าตื่นก่อนฝัน ฝันอยู่ ตื่นก่อนอะไร ตกใจ

จบงานที่ห้องนี้สูงสุดเคยได้เท่าไหร่ครับ

อยากรู้อย่างหนึ่งค่ะ ส่วนตัวนะ อะเหรออีกแล้วเหรอ?
ห้องจบงานนะคะควรจะมีอะไรเสริมไหมคะเช่นแบบ วาง อะไรดี ต้องมีอะในใน ยังไงคะ
ใช่ ใช่ ฮวงจุ้ยคือในออฟฟิศเราเนี่ยจะมีรูปม้ารูปเรือตามฮวง จุ้ยอะ ค่ะ

ใช่ แล้ว อ่า ขยันขันแข็ง ค่ะ
เข้าใจแล้วเราจะไป ทำบ้าง ค่ะ
เห็นมิสควีนหรือว่าพี่น้องสวยแบบนี้

ยังไงมีคนตามเท่าไหร่คะ

ไม่ใช่ใช่ที่แรกก็เรียกพี่เนี่ยค่ะ
แต่ทุกคนเรียกแม่เพราะว่าเรามาแจกเพชรแหวนเพชรจี้เพชร

อันนี้คือพี่น้องแจกโดยที่ไม่ได้โปรโมทสินค้า
ไม่ได้ไม่โดนไม่เลยค่ะไม่เคยพูดถึงบริษัท
ไม่เคยขายของไม่เคยอะไรเลยค่ะ

อยากแบ่งปันให้คนอื่นคนที่ขาด
ถึงเราจะทำให้เขามีความสุขได้แค่ชั่วโมง

แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเออฉันมีความสุข
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็มีความสุขมาก
ผู้ให้จะมีความสุขมากกว่าผู้รับอีกนะคะ

นี่นะครับขนาดฟังไปยังยิ้มตามไปด้วยนะครับ
รู้สึกว่าพอเรามีแล้วสำคัญมากๆต้องแบ่งปันครับ
พวกเราทั้งสามคนเองนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง
แบ่งปันความสุขสู่สังคมแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่น้อง
ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆกับเรามากมายในวันนี้ค่ะ